ผู้ชมครับดูเรื่องของชาวนาที่อุตรดิษฐ์หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
ทะเลาะกันเรื่องสูบน้ำเข้านา
สุดท้ายเนี่ยยิงกันตายไปหนึ่งนะฮะ

ท้องที่สพพญาแมนนะครับที่จังหวัดอุตรดิษฐ์

ตำบลบ้านโคนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับอยู่ข้างทุ่งนา
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายเย็นเพ็งแจ้งอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
ถูกยิงด้วยปืนออโตเมติกขนาดเก้ามอมอ
กระสุนเข้าใบหน้าสองนัดแล้วก็ตามลำตัวอีกหกนัดนะครับ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ท้ายรถกระบะข้างทุ่งนานะครับ
ลุงเย็นนะฮะ ในที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สิบสามปลอกนะฮะ
แต่กระสุนเข้าร่างเนี่ยแปดนัดด้วยกัน เยอะ
ผู้ก่อเหตุไม่ได้หลบหนีไปไหนนะฮะยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ชื่อนายบัวรมอยู่หนูอายุห้าสิบแปดปี นี่คนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือเขาให้การเบื้องต้นนะฮะอ้างว่าชนวนเหตุมาจากเรื่องที่
ผู้ตายคือในเย็นเนี่ยมาต่อว่าเขาเรื่องที่เขาสูบน้ำ
มาเข้านาข้าวของผู้ตาย แล้วก็มีปากเสียงกัน
แต่ความจริงแล้วมันก็มีปัญหาเรื้อรังมานานก่อนหน้านี้ด้วย
คราวนี้เนี่ยฮะพอทะเลาะกันอีกสบโอกาสก็เลยใช้ปืนเนี่ย
รัวยิงใส่เขาจนเสียชีวิต นี่ น้ำที่นานะฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้คุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับเนี่ยช่วงบ่ายบ่ายที่ผ่านมา
ลูกชายแล้วก็ญาติยาดของผู้ตายก็นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
ของลุงเย็นนะครับตรงจุดที่เกิดเหตุนะฮะ
เพื่อจะเรียกชื่อให้กลับบ้านนะครับ เราไปที่บ้านของผู้ตายนะครับ
อยู่ที่ตำบลบ้านหมออ่าตำบลบ้านหม้ออำเภอพิชัยนะฮะ
จังหวัดอุตรดิษฐ์นะครับอ่าญาติก็เตรียมพื้นที่ที่บ้าน
เอาไว้จัดงานศพนะครับ เมียของผู้ตายบอกว่า
มีที่นาอยู่ห้าสิบไร่นะความจริงเนี่ยอีกแค่ห้าวันนะครับ
ข้าวในนาจะเกี่ยวได้อยู่แล้วส่วนนาของคนก่อเหตุนายบัวรม
นี่ฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันของบัวรมเนี่ย
เขามีที่นาเป็นร้อยไร่ เป็นนาเช่านะครับ ค่ะ
ฝั่งเขาเนี่ยเกี่ยวข้าวไปแล้วอยู่ในช่วงกำลังดำนา
กำลังดำใหม่พอดี จะดำใหม่จะปลูกรอบใหม่ นี่ ค่ะ
ที่นาสองแห่งเนี่ยมีแค่ถนนกั้นนิดเดียวนะฮะ สองวันก่อนหน้านี้นะฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุนะครับทางเมียผู้ตายบอกว่าในบัวรมเนี่ย
เขาเร่งสูบน้ำออกจากที่นาตัวเองนะฮะเพราะว่าเขาจะดำนาใหม่
จะปลูกรอบใหม่ ถามว่าสูบไปทางไหน สูบน้ำเนี่ยออกมาที่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งมันคือฝั่งนาของลุงเย็นนี่ฮะผู้ตาย แล้วลุงเย็นกำลังจะเกี่ยวข้าวด้วย
กำลังจะเกี่ยวข้าวฮะทีนี้ข้าวที่จะเกี่ยวเนี่ยโอ้โห
มันเต็มไปด้วยน้ำนะฮะ มันเกี่ยวไม่ได้ โอ้โหเกี่ยวยังไงล่ะทีนี้
สามีก็เลยไปบอกนายบัวรมนะ บอกว่าเออยังไงยืดการดำนาออกไปหน่อยได้ไหม
อืม ฝั่งนั้นเนี่ยฝั่งบัวรมเนี่ยเกี่ยวเสร็จแล้ว
ขอให้รอฝั่งนี้เกี่ยวก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยน้ำมานะครับ อ้าว
แต่นายบัวรมไม่ยอมนะครับแล้วพูดขู่นะฮะ
บอกถ้าใครมาปิดเครื่องสูบน้ำเนี่ยเขาจะยิงให้ตาย โอ้โห
ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าเรื่องเนี่ยมันจะถึงขั้นแบบฆ่าแกล้งกันจริงนะฮะ
เมื่อคืนนี้ช่วงสองทุ่มครึ่งสามีออกจากบ้านไปดูนา
เพราะอีกห้าวันจะเกี่ยวข้าวแล้วไง ค่ะ
กลัวน้ำจะท่วมหนักกว่านี้นะฮะไปถึงก็เจอจริงจริงนะฮะ
นายบัวรมเนี่ยตั้งเครื่องสูบน้ำปล่อยน้ำเข้าที่นาของสามีอีกแล้ว
นี่ก็เลยมีปากเสียงกันอีกรอบนึง
นายบัวรมก็เลยชักปืนมารัวยิงใส่สามีเธอจนเสียชีวิตคาที่
ถึงขั้นที่ว่าตอนถูกยิงแล้วแบบ ล้ม อยู่กับพื้นแล้วเนี่ย
นายบัวรมยังตามมายิงซ้ำอีกหลายนัดหลังก่อเหตุเสร็จนายบัวรม
โทรศัพท์ไปหาเมียตัวเองนะฮะ บอกว่ายิง ในเย็นเนี่ยตายแล้ว
ให้ไปบอกลูกเมียมันให้มาเก็บศพ แล้วก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าถ้าเกิดเจอนายบัวรมเนี่ย
อยากจะถามเหลือเกินนะว่าทำไมทำชีวิตสามีของเธอเนี่ย
เหมือนเป็นผักเป็นปลา ยอมรับว่าแค้นใจมาก
และไม่อโหสิกรรมให้เด็ดขาด
กานักเลงเขาบอกมันจะพกปืนตลอด
ขับรถดำไปก็เดี๋ยวไป ตะลอกกับเขาปืนเขามีปืนหน้ารถนี่เขาบอกมีตลอด
แค้นแค้นแค้นเออเออลูกชายนี่ร้องไห้จะตายแล้ววิ่งไปกอดพ่อมันก็ว่าเนอะ
ก็ให้มันรับเวรกรรมไป รับเวรรับกรรมไปเถอะแม่โหสิเลย
แม่โหสิแท้แล้วก็จะเดินเรื่องให้ถึงที่สุดด้วย
ขณะเดียวกันนะครับพี่สาวของผู้ตายนะฮะ
บอกว่าน้องชายเคยมาเล่าปัญหาให้ฟังนะครับมาเล่าอยู่หลายครั้งนะ
คือทางพี่สาวบอกว่าน้องชายเนี่ย
บอกว่าส่วนใหญ่ที่มาปัญหาเนี่ยมันมาจากการสูบน้ำมาจากฝั่งนา
ของอีกฝั่งหนึ่งที่มาเข้าฝั่งน้องชายเป็นประจำรวมถึงนาข้าวรอบข้างเนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบด้วยนะครับไม่ใช่แค่นาข้าวของผู้ตายคือในเย็นแค่คนเดียวนะครับ
แต่ผู้ตายเนี่ยเขาไม่อยากมีเรื่องเนื่องจากนายบัวรมเนี่ยเป็นคนมีเงินนะ
มีนาเยอะนะฮะแล้วก็เป็นคนที่มีปืนด้วย
ชอบกลางใส่คนอื่นนะครับเหตุการณ์เมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ยอมรับว่าน้องชายเนี่ย ผิดจริงที่ตอนนั้นเนี่ย
ไปปิดเครื่องสูบน้ำ ในฝั่งที่นาของนายบัวรม แต่ นายบัวรมเองก็สูบน้ำเนี่ย
ปล่อยมาเนี่ยมันท่วมข้ามถนนเนี่ยมาลงที่นาของน้องชายเธอ
จนข้าวที่จะเกี่ยวเนี่ยเกือบตาย แล้วนายบัวรมก็ขู่จะยิงมารอบหนึ่งแล้ว
ครั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านก็พยายามมาช่วยเจรจากลายเกลี่ยแต่ก็ถูกนายบัวรมเนี่ยด่ากลับอีก
สรุปคือไม่มีใครทำอะไรนายบัวรมได้เลยใช่ไหม สุดท้ายนายบัวรมก็มายิงน้องเธอตาย
คนนี้กลับมาบ้านก็มาเล่าให้ฟัง ก็คอยห้าม เขาก็บอกว่ากูก็
ฉันก็ไปปิดเครื่องเขาไปดับเครื่องเขาในนาเขาตอนนั้นน่ะเนอ
เขาก็ผิดอยู่ กูจะดับเออมึงดับกูจะยิง
มันว่าอย่างนี้มึงยิงกูก็ยิงสิมันว่าอย่างนี้
ยิงกูก็ตาย ไม่นึกไม่ฝันว่าเขาจะทำถึงขนาดนี้ไง
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นนาของลุงเย็นกันนะฮะที่เห็นน้ำท่วมขังอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ อ่านี่นะฮะ แม่ต้องถามแล้วก็ขอความรู้
แฟนข่าวไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์หน่อยก็แล้วกันนะ ค่ะ
ถ้าเกิดจะสูบน้ำออกจากนาเนี่ยปกติเขาปล่อยไปทางไหนกัน
นั่นแหละสิค่ะ ปล่อยลงถนนหรือว่าเขาจะต้องรอช่วงเวลาปล่อย
หรือว่ามันมีจุดที่จะให้ปล่อยน้ำออกไป หรือก็ปล่อยแบบนายบัวรมนี่แหละ
คือขอให้ขอให้ออกไปเถอะจะไปไหนก็แล้วแต่
พอปล่อยลงไปแล้วมันก็เลยไปฝั่งนาตรงข้าม
ก็คือนาของชาวบ้านเขาอีกเหมือนกัน มันมันแล้วปกติเขา
เขาเขาปล่อยน้ำเขาสูบน้ำกันแบบไหนยังไงนะฮะ นั่นสิค่ะ
เผื่อมีลุงป้าน้าอาหรือพี่ชาวนาดูอยู่นะ
จะได้บอกเป็นข้อมูลพื้นฐานความรู้ตรงนี้กันด้วยนะครับ
ทุกผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเรานะคุณสุชาดานะครับ
ไปที่บ้านของคนก่อเหตุคือนายบัวรมนะครับ นอกจากมีนาเป็นร้อยไร่แล้วเนี่ย
เขาก็เปิดเป็นร้านขายสินค้าทางการเกษตรด้วยนะฮะ ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละ
ญาติให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมาบัวรมเนี่ยไม่เคยเล่าปัญหาให้ฟังนะ
เรื่องที่บัวรมมีปืนและชอบกลางใส่ชาวบ้าน ญาติบอกไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
เอาเป็นว่าไม่ขอให้ข้อมูลก็แล้วกัน
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าแม่ก็ไม่ได้มาหาเขานานแล้ว
แล้วเราก็เห็นเขาเครียดยังไม่ได้เคยถามรายละเอียดอะไรเขา
แม่ก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรเขาเลยเพราะว่าเขากำลังเครียดวิ่งเต้นกันอยู่เนอะ
ทีนี้ทางฝั่งนู้นเขาบอกว่าคนบ้านเนี้ยชอบถือปืนกลาง จริงไหมอะ
ไม่รู้สิ แม่ก็ไม่ได้มาสู่สัมผัสด้วยเนาะ
ท่านบอกที่คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปเนี่ยโอ้โหทุ่งนาวิวนาสวยจัง

มีท่านหนึ่งบอกว่าเวลาปล่อยน้ำออกจากนาสูบน้ำออกจากนาเนี่ยต้องปล่อยลงคลองซอย
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่านาแต่ละที่เนี่ยอยู่ใกล้คลองซอยมากน้อยขนาดไหน
แต่ฝั่งภรรยาของ ลุงเย็นผู้ตายเนี่ยบอกว่านายบัวรมคนก่อเหตุเนี่ย
สูบจากนาตัวเองเนี่ยปล่อยข้ามถนนที่กั้นอยู่เล็กอะ
เข้านาเลยเข้านาของลุงเย็นกันเลยนะฮะ
เรื่องทางคดีนะครับตำรวจสพพญาแมนนะครับ
ก็คุมตัวนายบัวรมคนก่อเหตุไปฝากขังที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตั้งข้อหาไว้เบื้องต้นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ
ญาติเนี่ยกำลังเตรียมหลักทรัพย์ในการยื่นขอประกันตัวอยู่นะฮะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะเรื่องนี้นะ แล้วมันคุ้มไหมอะใช่ไหมต้องไปติดคุก อะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเคสแบบนี้นี่ไม่ใช่เพิ่งเคยเกิดขึ้นนะทะเลาะกันเพราะว่าสูบน้ำเข้านากันและกันแบบนี้ค่ะ